หมูป่าทั้งสิบสามชีวิตเราจะได้เห็นพวกเขาแล้ว
วันนี้เรารอคอยแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
เราจะพาคุณผู้ชมไปที่อบตโป่งผานะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ทีมงานก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่น
แต่ว่าล่าสุดมีคุณพลอยสจิฤทธิสิน
แล้วก็คุณอรัชพรชลาดลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
พร้อมรายงานสดสำหรับบรรยากาศการเตรียมความพร้อม
รับหมูป่าชุดที่สองออกจากถ้ำเชิญค่ะ
ตำบลโป่งผาจังหวัดเชียงรายค่ะ
ซึ่งบรรยากาศนะคะที่นี่ค่ะก็ยังคงมีสื่อมวลชนนะคะพี่มิ้น
ทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะมาเกาะติดเยอะเช่นเดิมค่ะ

เนื่องจากตรงนี้ถือว่าเป็นศูนย์บัญชาการสำคัญเลยทีเดียวค่ะ
ที่จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเข้ามา
เพื่อที่จะแถลงความคืบหน้าให้พวกเราตลอดเวลาด้วยค่ะ
ซึ่งสำหรับสภาพอากาศณเวลานี้

ซึ่งโอเคสื่อมวลชนอาจจะร้อน
แต่นี่คือผลดีต่อปฏิบัติการอย่างแน่นอน

แล้วก็จะทำให้ปฏิบัติการนั้นทำได้ง่ายขึ้น
เมื่อช่วงประมาณสักบ่ายสองโมงที่ผ่านมานะคะ
ทางด้านของผู้บัญชาการสอร.
ก็ได้มาแถลงข่าวร่วมกับอีกประมาณสักสามท่านนะคะ
โดยสรุปคร่าวๆยืนยันว่าเมื่อวานนี้

แล้วก็ถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์อย่างปลอดภัย

ก็คือทุกคนบอกว่าอยากรับประทานผัดกะเพรานะคะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลก็น่าจะจัดให้เป็นที่ เรียบร้อยแล้ว อืม

แต่ละคนเนี่ยจะสามารถทานอาหารแบบไหนได้

อาจจะยังต้องปรับตัวอีกสักระยะหนึ่งนะคะ

แต่ตอนนี้ทางผู้บัญชาการสอร.
ก็บอกนะคะว่าต้องขอแยกน้องกับญาติและครอบครัวก่อน

ตรวจสอบผลเรื่องของเชื้อโรคเรื่องของการติดเชื้ออะไรอีกสักหน่อย
แต่ก็พิจารณาอยู่นะคะว่าอาจจะให้ครอบครัวและญาติเนี่ย
ไปเยี่ยมผ่านทางกระจกได้ก็คือเชื่อแหละอยากให้เห็นหน้ากันบ้าง
ส่วนประเด็นเรื่องของวันนี้ปฏิบัติการในวันนี้
เมื่อคืนเนี่ยผู้บัญชาการสอรท่านก็บอกว่า
ต้องมีการดำวางแท้งใหม่ต้องมีการเตรียมตัว
แล้วก็นักดำน้ำควรจะต้องได้พักอย่างน้อยเจ็ดชั่วโมงก่อน
ถึงจะสามารถเริ่มภารกิจอีกวันหนึ่งได้
แต่ผู้ว่าบอกแล้วทางด้านผู้บัญชาการก็บอกนะคะว่า
เริ่มได้เร็วขึ้นกว่าเดิม สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลย
เพราะว่าทุกอย่างพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว

มีการส่งทีมนักดำน้ำเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะก็ถ้านับนะพี่มิ้น

เนี่ยเราเหมือนกับได้สัญญาณที่ดี

เราอาจจะได้หมูป่าตัวที่ห้าออกมาอย่างหน้าถ้ำ
ใช่เพราะว่าผู้บัญชาการสอรเองก็บอกนะคะว่า
วันนี้ปฏิบัติการน่าจะทำได้เร็วกว่าเมื่อวาน
เพราะว่าเริ่มรู้แล้วว่าต้องทำแบบไหนทำอย่างไร
น่าจะทำกันได้คล่องขึ้น
ก็ยังคงมีการขอความร่วมมือเพิ่มเติมด้วยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีรายงาน
อันนี้ผู้บัญชาการสอรก็แถลงด้วยนะคะ
ว่าเมื่อวานนี้มีรายงานว่า
มีบางสื่อมวลชนที่มีการแฮ็กสัญญาณวอลของเจ้าหน้าที่
ซึ่งเรื่องนี้ก็บอกว่ารู้ตัวแล้วกำลังสอบสวนอยู่
ที่สำคัญถ้าใครทำอยู่ขอให้หยุดโดยด่วน

ว่าหลายคนเห็นแล้วสำหรับการใช้โดรน
บินขึ้นไปในระยะที่ค่อนข้างที่จะใกล้กับ
ตอนที่เฮลิคอปเตอร์ที่ลำเลียงหมูป่าขึ้นบิน
เรื่องนี้ท่านก็บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้นะคะ
เพราะว่ามันเป็นกฎหมายอยู่แล้วในเรื่องการบินโรน
ไม่ควรบินในระยะเส้นทางการบิน

หยุดใครที่ทำขอให้ห้ามทำ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่านี่ไม่ใช่เรื่องเวลา
ในการแข่งขันว่าใครจะหาข่าวได้เร็วกว่าใคร
แต่นี่คือชีวิตของหมูป่าและเจ้าหน้าที่
ที่กำลังจะต้องถูกลำเลียงส่งไปที่โรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือหนักเลย
นี่ถือว่าเป็นการร้องขอครั้งสุดท้ายท่านว่าแบบนี้
ใช่ค่ะเพราะท่านบอกว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือชีวิตของน้องแล้วก็
ผู้ปฏิบัติหน้าที่นะคะเพราะว่าอยู่บนฟ้านะคะ
อะไรจะเกิดก็คือเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ
คือไอ้สิ่งที่ทำไปนั้นมันอาจจะไปรบกวนการปฏิบัติงาน
รวมถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็มีน้องอยู่ในนั้นด้วยค่ะ
ซึ่งเป้าหมายตอนนี้ของพวกเรานะคะสื่อมวลชน
รวมถึงเจ้าหน้าที่คือความปลอดภัยของน้องๆ
ทั้งสิบสามคนที่จะออกมาจากนอกถ้ำได้ค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้ก็มีฝนตกหนักเป็นบางช่วง
แล้วก็ตกปล่อยเกือบตลอดทั้งคืนนะคะ
หลายคนก็เป็นกังวลว่าฝนตกแบบนี้เนี่ยเป็นอุปสรรคไหม
ระดับน้ำในถ้ำเป็นอย่างไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
เมื่อเช้าก็ได้มีการลองสอบถามข้อมูลดูนะคะ
ก็บอกว่าทางระดับน้ำในถ้ำถึงแม้ฝนจะตกเมื่อวาน
ระดับน้ำไม่เพิ่ม นอกจากจะไม่เพิ่มแล้วยังลดด้วย

ระดับน้ำในถ้ำไม่เพิ่มแม้ฝนจะตก
ทีมงานด้านบนที่ค้นหาปล่องโพรงยังคงทำอยู่นะคะ
ยังคงค้นหาอยู่ไม่ได้หยุดปฏิบัติการแต่อย่างใด
ทีมรังนก ก็ยังคงหาโพรงอยู่ ใช่
แต่ว่าท่านผู้บัญชาการสอรก็บอกว่า
แต่คือโรยตัวลงไปแล้วก็ยังเจอเหมือนเดิมคือยังเป็นทางตันอยู่
แต่ก็ไม่ได้ย่อท้อไม่ได้หยุดภารกิจ

นักดำน้ำก็ยังคงปฏิบัติภารกิจในการที่จะนำน้องออกมาเรื่อยเช่นเดียวกัน
เรื่องของไฟฟ้าภายในถ้ำเรื่องของการระบายน้ำ
ไม่ว่าจะเป็นการเบี่ยงทางน้ำ การสูบน้ำโดยตรงออกจากถ้ำ
และการขุดเจาะน้ำบาดานทำได้ดีเหมือนเดิม
สภาพอากาศสภาพการทุกอย่างถือว่าราบรื่นแล้วก็เป็นไปได้ดีเหมือนเมื่อวานทุกประการ
ใช่ค่ะก็คือถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในทุกๆอย่าง
เห็นไหมคะแดดที่ส่องมาตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่พวกเรายิ้มได้นะ

เราก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือสิ่งที่เอื้ออำนวยให้ปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยจะรวดเร็วแล้วก็เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่มิ้นเขาจะมีทีมนะคะที่เป็นชุดเอ่อเหมือนเป็นชุดกู้ภัยค่ะ
ค่ะ อืม เขาจะไปอุดรูถ้ำนะคะ ทีมนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกทีมหนึ่งที่สำคัญเลยนะ ที่เราอาจจะแบบลืมเขาไม่ได้เลย
คือเขาจะมีทีมชุดกู้ภัยนะคะชุดหนึ่งค่ะที่จะเข้าไปอุดรูถ้ำนะคะเพื่อที่จะไม่ให้น้ำเนี่ยที่ไหลจากบนเขาเนี่ยค่ะมาเติมเข้ามาในถ้ำอีกนะคะ
ซึ่งทีมนี้เนี่ยค่ะก็ถือว่ามีความสำคัญพอๆกับชุดที่เข้าไปดำน้ำรวมถึงเป็นทีมที่สำคัญพอๆกับชุดที่เขาเข้าไปช่วยระบายน้ำด้วยเช่นเดียวกันเลยค่ะพี่มิ้น ใช่
หรือถ้าหากว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์จริง
ซึ่งก็คาดว่าอาจจะใช่เพราะว่าเวลาทำได้เร็ว

เฮลิคอปเตอร์ก็จะขึ้นบินจากด้านนู้นซึ่งก็เป็นด้านของถ้ำ
แล้วก็จะบินขึ้นซึ่งเราก็จะสามารถมองเห็นได้เหมือนกัน
ถ้าหากว่าเฮลิคอปเตอร์ขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยนะคะแน่นอน

ว่าถ้าหากเฮลิคอปเตอร์ขึ้นแปลว่าอาจจะมีการลำเลียงเพิ่มขึ้นแล้ว
พูดถึงเรื่องของทีมดำน้ำกันหน่อย
เพราะว่าผู้บัญชาการสอรก็บอกว่า
ทีมดำน้ำที่เข้าไปวันนี้ยังคงเป็นชุดเดิมนะคะ

แต่ว่าอาจจะมีการสับเปลี่ยนในทีมช่วยเหลือบ้างบางคน

ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่นักดำน้ำต่างชาติ
ที่เข้าไปในถ้ำเพื่อเอาเด็กออกมา
คนต่อหนึ่งคนเหมือนเดิมเช่นเดียวกัน
มีการผูกเชือกระหว่างตัวน้องกับทีมนักดำน้ำ

นักดำน้ำด้านหน้าจะเป็นคนแบกถังออกซิเจนให้น้อง
แล้วก็จะพากันดำตามออกมาในพื้นที่ต่าง

ชุดที่เข้าไปทั้งหมดเนี่ยนะคะมี สิบสาม คนค่ะพี่มิ้น
คือชุดแรกเนี่ยนะคะสิบคนก็คือเป็นนักดำน้ำ

ที่เขาจะเข้าไปช่วยนะคะในการนำน้องๆออกมาค่ะ
ซึ่งทางท่านเองนะคะก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนี้เนี่ย

น้องๆเองก็มีความพร้อมใจเกินร้อย

ก็ที่แน่นอนว่าภารกิจนี้ก็หลายคนเอาใจช่วย
ให้สำเร็จแล้วก็ให้น้องออกมาเก้าคนในวันนี้

ใช่ค่ะส่วนที่คุณผู้ชมเห็นด้านขวามือของดิฉันเนี่ยนะคะ

ซึ่งเราก็มีทีมข่าวไปเกาะติดอยู่ประจำในทุกพื้นที่

ว่าแต่ละจุดที่เราไปเนี่ยเป็นจุดที่ปลอดภัย
เป็นจุดที่ไม่ได้กีดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แน่นอนนะคะ

ซึ่งถ้าหากว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรขึ้นมา
ก็จะมีการตัดสลับให้คุณผู้ชมได้ดูได้อย่างแน่นอน
ถ้าหากว่ามีรถพยาบาลมีการลำเลียงหรือว่ามีเฮลิคอปเตอร์ขึ้น
คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดวินาทีนั้นเหมือนกับเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้
อย่างที่บอกว่ามันเป็นปฏิบัติการที่หลายคนเฝ้ารอ
บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมดูแล้วเหมือนไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าไหร่
คือสื่อมวลชนเองที่เกาะติดอยู่บริเวณอบตโป่งผาเนี่ยนะคะ
ทุกคนก็พยายามหาข้อมูลเต็มที่เหมือนกันเพื่อที่จะนำมารายงาน
แต่ว่าวันนี้เนี่ยผู้บัญชาการสอรเองท่านก็บอกนะท่านออกมาขอโทษเลยนะ
บอกว่าขอโทษจริงที่บางทีไม่ได้มีการให้ข้อมูลไม่ได้ออกมาแถลงข่าวบ่อย
เพราะท่านบอกว่าเพราะมันยังไม่มีความคืบหน้า
ไม่มีความคืบหน้าในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าปฏิบัติการไม่คืบหน้านะคะ
แต่หมายถึงว่าปฏิบัติการยังดำเนินการอยู่ภายในถ้ำ
ยังไม่ได้ออกมาถึงปากถ้ำก็เลยยังไม่ได้รับรายงาน
ก็เลยต้องขอโทษสื่อมวลชนด้วยที่บางทีอาจจะมีข้อมูล
ออกมาบอกออกมาชี้แจงน้อยไปหน่อย
แต่ถ้าหากว่ามีข้อมูลความเคลื่อนไหวเมื่อไหร่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ย
ผู้บัญชาการสอรก็บอกว่าเชื่อเถอะไม่ปิดหรอก
จะออกมาบอกทุกอย่างแน่นอนแต่ว่าณตอนนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องของเวลาเพราะว่าระยะเวลาในการเข้าแล้วก็ออกถ้ำ
มันไม่ใช่เวลาเหมือนเราขับรถไปเซ เว่นแล้วกลับบ้าน ใช่ค่ะ
คือมันค่อนข้างใช้เวลานานจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ต้อง

ใช่ค่ะคือคือแม้ว่าระดับน้ำจะลดลง
หรือว่าการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่จะใช้เวลาลดลงค่ะพี่มิ้น
แต่ยังไงนะคะสภาพของถ้ำ
ก็ยังทำให้ยากลำบากต่อการปฏิบัติหน้าที่
หรือทำให้ยากลำบากต่อการนำน้องๆออกมาอยู่ดี
ดังนั้นก็เป็นเรื่องของเวลาอย่างที่พี่มิ้นบอกค่ะ

ที่จะรอปฏิบัติการหรือรอปฏิบัติภารกิจให้เสร็จสมบูรณ์
และแน่นอนค่ะท่านก็จะออกมาแถลงนะคะ

ซึ่งถ้าเราลองนับนิ้วดูนะคุณผู้ชม

เมื่อวานนี้ท่านผู้ประชาการสอรบอกว่า

แล้วหมูป่าตัวแรกออกมาเวลาประมาณห้าโมงสี่สิบนาที

ส่งนักดำน้ำเข้าไปตอน สิบเอ็ด โมง

เพราะท่านบอกว่าเริ่มได้เร็วขึ้นทำงานได้เร็วขึ้น

ตอนนี้เวลาประมาณนะคะ สิบหกนาฬิกา

ก็ถือว่า หนึ่งชั่วโมงก่อนที่เราจะเจอหมูป่าตัวแรกเร็วกว่าเมื่อวานชั่วโมงหนึ่ง

ถ้าทำได้เร็วขึ้นจริงอย่างที่ผู้บัญชาการสอรบอก

ตอนนี้หมูป่าอาจจะกำลังออกจากถ้ำแล้วก็ได้เหมือนกัน
ใช่ หมายถึงว่าถ้าเราเนี่ยนับเวลาจากเมื่อวาน

หมายความว่าตอนนี้เราอาจจะได้หมูป่าตัวที่ห้า
ที่บอกว่าอาจจะออกมาถึงหน้าถ้ำ
แล้วก็อาจจะถูกประถมพยาบาลอยู่บริเวณข้างหน้านะคะ

อาจจะนำส่งตัว ไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้วก็ได้ค่ะ อืม

หมูป่าสี่ตัวที่โรงพยาบาลเนี่ยบางคนอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะสถานภาพสีเหลือง บ้างสีแดง บ้าง สีแดงอาสีแดง บ้าง
ซึ่งก็มีการสอบถามไปเหมือนกันนะคะ
ก็บอกว่าจริงแล้วอย่างที่ผู้บัญชาการสอรบอก

เพราะว่าในถ้ำเนี่ยอากาศค่อนข้างชื้น
น้องต้องหายใจในอากาศแบบนั้นมาเป็นเวลาสองสัปดาห์เต็ม
ก็มีโอกาสที่ปอดอาจจะชื้นปอดอาจจะอักเสบบ้าง

ซึ่งท่านยืนยันแล้วสี่คนปลอดภัย
ยังแข็งแรงยังบ่นหิวยังขอกินผัดกระเพราได้อยู่

วันนี้แหละต้องรอดูว่าเราจะได้หมูป่าออกมาอีกกี่ตัวนะคะ

แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากนี้จะมีฝนตกหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าตามพยากรอากาศแล้วเนี่ย
วันนี้ฝนจะเริ่มตกมากขึ้น

คือมีป่าไม้เยอะฝนก็นิยมตกแถวนี้แหละค่ะ

ก็ต้องรอดูกันแต่ว่าวันนี้มีกระแสข่าวอีกเหมือนกันว่า

เราก็เลยมีเรื่องราวน่ารักเก็บมาให้

ก็คือมีเคนายค่ะ
ชื่อน้องคอตต้า อืมเป็นสุนัขตำรวจ

กำกับการตำรวจตะเวนชายแดนที่ สามสิบสอง

คอยตรวจวัตถุระเบิดนะคะ
เพื่อที่จะต้อนรับบุคคลสำคัญต่างๆนะคะ

คือตอนแรกที่มาเนี่ยหลายคนก็ตกตกใจ

มากันทั้งหมดเจ็ดนายและสุนัขเคนายอีกหนึ่งตัว
เข้าไปสอบถามว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
มีรายงานว่าจะวางระเบิดอะไรหรือเปล่า
เขาก็บอกนะคะว่าอ๋อมาตรวจปกติ

ก็เลยต้องมาตรวจดูเวลาบุคคลสำคัญจะมา

พอถามไปว่าแล้วเจออะไรที่ผิดปกติไหมเขาก็บอกว่าไม่มี
ก็ตรวจเรียบร้อยแล้วแต่ก็จะสแตนบายรออยู่ที่

มีทีมงานกระจายอยู่ตามจุดต่างที่ถูกต้องและปลอดภัย
ไม่ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แล้ว
ถ้าหากว่าตรงจุดไหนไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล

ซึ่งเป็นถนนที่อาจจะต้องใช้ในการลำเลียง
หมูป่าทุกคนไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เนี่ย
เราก็จะมีการรายงานความเคลื่อนไหวให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปแน่นอน
รับรองว่ารายงานเนี่ยสดทุกวินาที

เกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่นะคะ

ขออภัยนะคุณผู้ชมแดดร้อนมากจริงนะคะ

ที่จะ ทำให้ปฏิบัติการวันนี้ง่าย ใช่

หวังว่าณเวลานี้ใกล้จะห้าโมงเย็นแล้ว

หมูป่าคนที่ห้าได้ออกมาจากถ้ำ
เตรียมตัวไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

หรือแม้กระทั่งไลน์ไม่ว่าจะเป็นคลิปภาพต่าง
บางทีไม่ได้มีการยืนยันที่มา

เป็นภาพจริงที่เกิดขึ้นในสถานที่เกิดเหตุ
ต้องย้ำกับคุณผู้ชมเลยนะคะว่า
รายงานเหตุการณ์ที่ถ้ำหลวงแห่งนี้เนี่ย

ก็คือการแถลงของผู้บัญชาการ
สอร อย่างเป็นทางการ
ก็จะตรวจสอบทุกข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ
รวมถึงการแถลงของผู้บัญชาการสอรนี่แหละ
ก่อนที่จะมารายงานให้คุณผู้ชมทราบ
เพราะว่าตอนนี้ข่าวลือและกระแสข่าวยังคงมีอยู่เยอะ
เมื่อวานผู้บัญชาการสอรท่านก็พูดนะ
บอกว่าก็มีการแฮ็กวอลเจ้าหน้าที่

ตกลงเมื่อวานนี้หมูป่าออกมาหกคน
ถึงโรงพยาบาลแล้วซึ่งท่านก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่า

หมูป่ามีสี่คนเท่านั้นที่เมื่อวานนี้ออกมาได้
และวันนี้ก็พยายามที่จะเอาออกมาให้ได้

ก็ต้องดูตามสุขภาพของน้องๆด้วยว่าใช่ค่ะ
ใครไหวที่จะออกมาก่อนก็ออกมา

หรือรวมถึงคุณผู้ชมด้วยเนี่ยก็ลุ้นว่า

ปฏิบัติภารกิจนำทั้งเก้าชีวิตนั้นออกมาให้ได้สำเร็จด้วยค่ะ

ทั้งแดดทั้งสภาพน้ำสภาพอากาศ

ในวันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่า
ท่านผู้บัญชาการเนี่ยจะมีการแถลงข่าวดี
นำออกมาครบทั้งสิบสามคนด้วยหรือเปล่าค่ะ

สื่อต่างชาติเองเกาะติดยิ่งกว่าเราอีกนะคะ

แต่ว่าสื่อต่างชาติบางทีเนี่ยมากันทีมเดียวเขาก็อยู่ยาวอยู่กันบางคนอยู่กันค้างคืนก็มี
ถามเขาเหมือนกันว่าทำไมถึงสนใจข่าวนี้ทำไมเกาะติดข่าวนี้
เขาก็บอกว่ามันเป็นเคสสำคัญมันเป็นเคสที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
มันเป็นเรื่องระดับโลกที่คนจากทั่วโลกเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือกันเข้ามาให้กำลังใจกัน

แล้วเขาเองก็รอที่จะได้ฟังข่าวดีเหมือนกับคนไทยทุกคนเนี่ยแหละค่ะ

สำหรับการแถลงข่าวเวลาที่ไม่ได้มีการแถลงเป็นภาษาต่างประเทศ
สองบางสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยก็มีการจ้างล่ามมาเองด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เขาก็พยายามทำทุกทางเหมือนกัน
บางทีเราก็คุยกันเองเขาก็มา ถาม เราเหมือนกัน ใช่ ค่ะ
ทำไมทุกคนถึงต้องไปถ่ายสุนัขตัวนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
มีการวางระเบิดหรือเปล่าเราก็ต้องอธิบายเขาเข้าใจ
อย่างที่บอกว่าณตอนนี้มันคือการทำงานร่วมกันของสื่อทั่วโลก
ไม่ใช่การแข่งขันกันทำข่าวแต่คือการช่วยกันรายงานข่าว
เพื่อให้ข้อมูลที่ออกไปถูกต้องแล้วก็แม่นยำที่สุด
เพื่อให้ทุกฝ่ายเข้าใจตรงกันถึงสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้น
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายแห่งนี้
ใช่ค่ะ ก็คือว่าไม่ตอนนี้จะไม่มีการแบ่งเชื้อชาติ
ไม่มีการแบ่งช่องแบ่งอะไรนะคะเนื่องจากว่า
ตอนนี้ข้อมูลของเราเนี่ยค่ะจะต้องรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อย่างเช่นท่านที่ท่านผู้บัญชาการบอกนะคะว่าเขาเนี่ยอยากให้ข้อมูลนะคะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ข้อมูลชุดเดียวกันนะคะที่จะต้องถูกนำเสนอผ่านคุณผู้ชมไปนะคะซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองเนี่ยเราก็จะนำข้อมูลนั้นนะคะที่ได้มีการ
ผ่านการคัดกรองนะคะรวมถึงได้มีการตรวจสอบที่แน่ชัดแล้วนะคะ
รายงานต่อคุณผู้ชมค่ะให้ทราบต่อไปด้วย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากมีความคืบหน้าอะไรอีก
แน่นอนว่าทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี้จะเกาะติดทุกความคืบหน้า
แล้วก็รายงานกลับไปให้คุณผู้ชมได้รับทราบอย่างแน่นอนนะคะ
ธีรเดชคงเฉลิมชัยถ่ายภาพ คุณพลอยสจีริธิสินและดิฉันอรัชพรชลาดล
รายงานสดจากหน้าอบตโป่งผาค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับปฏิบัติการพาหมูป่าออกจากถ้ำ
แล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีทุกชีวิต ยังคงให้ความสำคัญให้น้ำหนักแล้วก็ทำงานกันอย่างต่อเนื่อง
ประจำจุดอยู่ทุกจุดพร้อมที่จะรายงานสดเข้ามาถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้า